กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เริ่มต้นช่วงนี้นะฮะไปดูเหตุการณ์ที่ต้องบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับเพราะว่า วัยรุ่นชายคนหนึ่งอายุสิบแปดปีเรียนอยู่ชั้นมหกเป็นนักเรียนชั้นมหก
มีปัญหาทะเลาะหึงหวงกับแฟนสาววัยสิบเก้าปีที่พิศนุโลกนะครับ บีบคอเขาจนตาย ค่ะ
จากนั้นไม่รู้จะทำยังไงเอาศพขึ้นรถไปเผาอำพลางคดีนะฮะ
นี่คือผู้ตายนะครับชื่อว่าน้องปอนะฮะน้องปอชื่อจริงนางสาวจุฬารัฐเป็นหญิงสาวอายุสิบเก้าปี
คือครอบครัวเนี่ยประกาศตามหาน้องปอตั้งแต่ช่วงบ่ายของยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ติดต่อไม่ได้หาไม่เจอนะครับตามหาที่ไหนก็ไม่เจอนะครับจนกระทั่งเมื่อคืนนี้นะครับ
มีการแจ้งเหตุว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยไปเจอศพถูกเผาในป่าลึก
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดบ้านม่วงหอมตะบนแก่งโสภา
อำเภอวังทองจังหวัดพิศนุโลก
นี่ฮะสภาพที่เกิดเหตุลักษณะเหมือนกับเผานั่งยางนะครับ
คือสภาพนี้ถูกเผาแบบโอ้โหไหม้เกรียมแล้วฮะ
เหลือแต่กองกระดูกนะฮะสภาพแบบจำเขาเดิมไม่ได้เลยว่าคือใครนะครับ
แต่ตรวจสอบเบื้องต้นแล้วคาดว่าจะเป็นหญิงสาวที่ครอบครัวเขาตามหาอยู่
ที่แจ้งหายเอาไว้นะครับก็คือน้องปอที่หายตัวไป
รวมแล้วเนี่ยนะฮะหายไปทั้งหมดเนี่ยสิบวันนะฮะ
คือเมื่อคืนเนี่ยสภาพพื้นที่นี่มืดมากเจอศพตอนดึกมากนะครับ
นี่ฮะวันนี้ตำรวจสพแก่งโสภานะครับ
ไปตรวจสอบจุดที่เจอนะฮะ ไปกับชุดพิสูจน์หลักฐานด้วย
ไปกับกู้ภัยด้วยเก็บกระดูกนะ
แยกชิ้นส่วนวัตถุพยานต่างนะฮะ
แล้วก็พยายามหาชิ้นส่วนของมนุษย์โครงกระดูกหรือว่า
ชิ้นส่วนกระดูกต่างๆเนี่ยให้ครบทุกชิ้น เพื่อจะให้ญาติเนี่ยนำไปประกอบพิธีทางศาสนาแล้วก็เอาไปตรวจพิสูจน์ด้วยนะครับเพราะว่า ชัดเจนแล้วว่าคือน้องปอหญิงสาวที่หายไป เจ้าหน้าที่ยัง
ไปเจอหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับเป็นเศษยางรถยนต์นะคาดว่ามีไม่ต่ำ
กว่าสามเส้น มีคราบน้ำมันที่คาดว่าใช้เป็นเชื้อเพลิง มีโทรศัพท์มือถือ ของ
น้องปอนะฮะซึ่งยังถูกไหม้ไม่หมดนะฮะ แล้วก็มีชิ้นส่วนของหูกางเกงนะครับไป
ฟังนะฮะกู้ภัยที่ไป ดูพื้นที่ที่เจอศพนะครับ

สามห้าหก ก็ได้เจอ โทรศัพท์น้องครับยังไม่ไหม้นะครับ
นะครับมีแบต แล้วก็มีชิ้นส่วนของ หูหู กางเกงครับ
ผมได้รับแจ้งแต่เมื่อคืนนะพี่ เมื่อคืนที่ผ่านมาแล้วก็มันเป็นช่วงที่มืด
เราไม่สามารถจะมองมองเห็นได้ ก็เลยว่าเช้านี้ก็นัดกันมากับกองพิสูจน์หลักฐานภาคหก
แล้วก็ร่วมกับเจ้าที่สพแก่งโสภา เศษยางอะไรยังเหลือไหมฮะ
กี่เส้นครับน่าจะสามเส้น
ไม่ต่ำกว่าสามคน น่าจะมีพวก น้ำมันนะพี่
ท่านผู้ชมครับเรื่องราวของน้องปอนะฮะ
พี่ชายอายุยี่สิบห้าน้องปออายุสิบเก้านะครับนี่ฮะ พี่บอกว่าน้องสาวหายไปจากบ้านโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับที่บ้านหาไม่เจอ
ก็ไปแจ้งความคนหายไว้ที่สพแก่งโสภานะครับ
หลังจากนั้นพอรู้ว่าน้องเนี่ยถูกฆ่าตายแล้ว
แล้วก็เผาอำพลางคดีด้วยก็เลยเดินทางมาดูศพนะฮะ
โดยเรื่องราวของน้องสาวนะฮะพี่ชายบอกว่าน้องสาวคบหากับผู้ชายคนหนึ่งนะฮะ
เป็นแฟนนุ่มที่ชื่อว่าแม้วนะครับคบกันมาสักสองปีแล้ว
ผู้ชายคนนี้เรียนอยู่ชั้นมหกอายุสิบแปดนะครับ ครั้งสุดท้ายที่ได้เจอกับน้องนะครับ
ดูเหมือนน้องเนี่ยมีอาการเครียดนะครับเบื้องต้นเนี่ยรู้มาว่า
แม้วเนี่ยไม่ค่อยพอใจที่น้องสาวจะไปทำงานในตัวเมืองพิศนุโลกนะฮะ
สมัครงานเป็นพนักงานห้างแห่งหนึ่ง
ก็เลยอาจจะเป็นชนวนเหตุของการทำร้ายกันจนเสียชีวิตในครั้งนี้ก็ได้
ก่อนมั้งแล้วคราวนี้น้องก็เลย หนีขึ้นไปทำงานครับจะหนีขึ้นไปทำงาน เขาคบกันนานหรือยังครับเนี่ยกับแมว ปกติแมวนี่อารมณ์ร้ายนะฮะ โอ้นานแล้วครับ
เขาทำร้าย ครั้งล่าสุดเราเจอน้องวันไหนพี่
เจอน้องวันที่ยี่สิบหกตอนกลางวันเลยครับ

แม้วนี่เรียนอยู่ชั้นมหกโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ที่อำเภอวังทองอายุสิบแปดปี

เขาชอบตีไก่ใช่ไหมฮะ
แม้วนี่เป็นแฟนหนุ่มของน้องปอนะครับ

ญาติพาไปมอบตัวที่สพแก่งโสภานะครับ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำนะครับ
คือมีญาติญาติมีเพื่อน

รู้ข่าวว่าในแม้วมามอบตัวเนี่ย
เขาก็มาที่สถานีตำรวจกัน ค่ะ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับ

ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายรับรู้นะครับ
ถึงขั้นมีการมั่นหมายกันไว้ด้วยนะฮะ

อยู่กับตัวในแม้วนะฮะ

ซึ่งเป็นบ้านปู่กับบ้านย่าของในแม้ว

ก่อนหน้านี้ประมาณต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ

กับน้องปอได้มีปากเสียงทะเลาะกัน

เหมือนกับไปมีเพื่อนชายคนใหม่

ก็มีปากเสียงกันในห้องนอนนะครับ

อันนี้จากรายงานเบื้องต้นของชุดสืบสวนนะครับ
หลังจากนั้นในแม้วก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงฮะกลัวความผิดเอาผ้าคลุมเตียงมาห่อศพของน้องปอแล้วเอาศพขึ้นรถกระบะของญาติซึ่งจอดอยู่หน้าบ้าน เอาปลอกหมอนในห้องนอน
แล้วก็ยางรถที่เป็นยางอะไหล่รถยนต์เนี่ยสามเส้นที่มีอยู่ข้างบ้านใส่ท้ายรถกระบะนะครับ
แล้วขับรถเอาศพน้องปอไปไว้ในร่องน้ำข้างสวนยางพาราห่างบ้านประมาณหกกิโลเมตร ค่ะ
ก่อนจะใช้ยางรถยนต์ใช้ผ้าห่มใช้ปลอกหมอนใช้ผ้าคลุมเตียงที่เอามาเนี่ยนะฮะ
เอามาเป็นเชื้อเพลิงนะครับแล้วใช้ไฟแชคนะครับแล้วก็จุดนะฮะเพื่อเผาทำลายศพ ก็ผ่านไปหลายวันนะฮะ
ญาติเขาตามหาหลายวันนะฮะที่หายไปตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ
เมื่อคืนที่เจอศพนี้ก็แปดมีนาคมสุดท้ายนะครับ ในแม้วก็ไปเล่าเรื่องทั้งหมดให้พ่อกับแม่ฟังนะ
บอกว่าตัวเองเนี่ยสำนึกผิดนะครับพ่อกับแม่ก็เลยพามามอบตัวเมื่อคืนนี้พร้อมกับที่เจอศพนะครับ
ตำรวจพาในแม้วไปชี้จุดเผาทำลายศพแล้วก็จุดที่บีบคอน้องปอจนเสียชีวิตนะครับ
หมายเลขทะเบียนบอยไม้ยอยักษ์สามเก้าหนึ่งศูนย์พิศนุโลกเป็นรถที่ในแม้วบอกว่าขนศพไปทิ้งไปเผาอำพรางเนี่ย
วันนี้ก็เอามาเก็บลายนิ้วมือต่างๆเพื่อเป็นหลักฐานประกอบสำนวนคดี รถคันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
จุดเกิดเหตุที่เจอศพลักษณะเหมือนกับเป็นภูเขาที่ไม่สูงมากนักนะฮะทางเข้าเป็นดินลูกรัง
ระยะทางจากถนนในหมู่บ้านหมู่สิบเอ็ดบ้านม่วงหอมเนี่ย ต้องผ่านสวนยางพาราเข้าไปอีก ช่วงแรกสามารถขับรถเข้าไปได้
แต่หลังจากนั้นทางมันจะขรุขระละที่เราไปสำรวจพื้นที่มานะฮะ มีพวกลักษณะแก่งหินนะมีร่องน้ำนะครับนะแต่ว่าน้ำมันแห้งมีหินล้อมรอบนะครับ
นี่เป็นจุดที่เอาศพน้องปอมาทิ้งแล้วก็เผานะฮะ ส่วนจุดที่ในแม้วเนี่ยบีบคอน้องปอจนเสียชีวิตเป็นห้องนอนในบ้านบ้านอยู่ที่ตำบลบ้านกลางนะฮะจุดเผานี่เป็นร่องน้ำข้างสวนยางพาราอยู่ที่หมู่สิบเอ็ดตำบลแก่งโสภาห่างกันหกกิโลเมตร ค่ะ อืม
วันนี้ครอบครัวของน้องปอได้นิมนต์พระนะฮะไปสวดไปเชิญดวงวิญญาณน้องปอกลับบ้านที่จุดที่เจอศพนะครับคุณแม่ของน้องเนี่ยบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยคือ๒๖กุมภาพันธ์วันนั้นแม้วเนี่ยมารับลูกสาวบอกว่าจะพาลูกสาวไปหาหมอผ่านไป๒ชั่วโมงเห็นว่าลูกเนี่ยยังไม่กลับบ้านก็ไปถามในแม้วในแม้วบอกว่าอ๋อไปส่งที่ท่ารถแล้ว
ก็ไปตามหาหายังไงก็ไม่เจอไม่พบไม่รู้ว่าลูกไปไหนอะไรยังไงไปท่ารถทำไมยังไงก็ไม่รู้ จนกระทั่งมารู้ว่าโอ้โหสุดท้ายแล้วเนี่ย ลูกถูกฆ่านะฮะบีบคอตายแล้วก็เอาศพไปเผาอำพรางทิ้งนะฮะ ยี่สิบหกไม่เจอก็เริ่มโพสต์หาตั้งแต่ยี่สิบเจ็ดก็ยังไม่เจอนะครับเรื่องนี้คุณแม่ของน้องปอบอกว่าอยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีกับนายแม้วให้ถึงที่สุด
อยากให้ตำรวจเขาทำยังไงกับผู้ต้องหาครับ
ก็ทำตามขั้นตอนทำ ตามกฎหมายอะ
ปมสาเหตุในการทำร้ายกันจนเสียชีวิตนะครับ
จากการสอบสวนเบื้องต้นนะครับที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างนะจากรายงานการสืบสวนนะครับ
คือทะเลาะกันตั้งแต่ช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ก็ผู้ต้องหาก็หึงหวง
หาว่าเขาก็จะตีตัวออกห่างหรือว่าเขาก็จะไปทำงานในห้างในตัวเมืองพิศนุโลกเนี่ยฮะ
ก็เลยทะเลาะกันและทำร้ายเขา โอ้โหนี่นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ลองไปดูเฟซบุ๊คของในแม้วอะค่ะ ครับ
ได้มีการขึ้นสถานะเอาไว้ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี่นะคะ
บอกว่ากำลังคบหากันอยู่กับน้องปอผู้ตาย วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ
ดูตามเฟซบุ๊คตรงนี้ มีข้อมูลมาว่าทั้งคู่เนี่ยค่ะ
คบกันตั้งแต่สมัยเรียนไปเที่ยวด้วยกันหลายครั้งนะคะ
แม้วเนี่ยชอบเลี้ยงไก่ชอบไก่ชน เพื่อนเพื่อนของในแม้วที่เดินทางมาที่สภ.
เขาก็ทราบว่าในแม้วก่อเหตุแล้วตกใจมากเพราะเขาบอกเลยว่าโอ้โห
ปกติในแม้วก็ไม่ใช่คนอารมณ์ร้อนอะไรก็แบบใจเย็นนิสัยดีชอบเลี้ยงไก่
นี่นะคะเพื่อนบอกแบบนี้ ในแม้วเองไม่เคยเล่าอะไรให้เพื่อนฟัง
ยังไปเรียนตามปกติค่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงคนใกล้ชิดกับในแม้วนะคะ ไม่ค่อยอารมณ์ร้ายไม่ค่อยอะไร อืม ไม่ได้อารมณ์ร้อนด้วย เรา ไม่ครับ ไม่เห็นอารมณ์ร้อนเลยครับ ครับ
ตกใจไหมพอรู้เรื่องเพื่อนทำขนาดนี้ ตกใจ อืมเรามารู้เรื่องตอนไหนครับเพื่อนๆเนี่ย เมื่อคืน อืม แล้วแมวเขาเล่าให้ใครฟังไหมฮะ ตกใจครับ เมื่อคืนครับ ไม่เล่าเลยครับอยู่อยู่ด้วยกันก็ไม่เล่า ก็ทำตัวปกติ อยู่ด้วยกันก็ไม่เล่าอืม ก็ยังไปเรียนอยู่ อืม แล้วเขาคบกับ
ปอมากี่ปีแล้วครับเนี่ย น่าจะสองสามปีแล้ว สองสามปี แต่ที่ผ่านมาก็ไม่มีทะเลาะไม่อะไรกัน
คุณผู้ชมคะคุณตาของในแม้วค่ะก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวว่า
หลานยอมรับว่าเป็นคนก่อเหตุจริงแล้วก็เข้ามอบตัวเมื่อคืนนะคะ
คุณตาบอกว่าตาเองก็ไม่รู้ต้นสายปลายเหตุว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไร
ก็เด็กทั้งคู่มั่นหมายกันไว้แล้วเตรียมจะแต่งงานกันอยู่แล้ว
แต่ว่ามาเกิดโควิดสิบเก้าซะก่อนก็เลยยังไม่ได้แต่งงานกัน
ตาบอกว่าทางแม่ของฝ่ายหญิงบอกให้เลิกกับหลานชายของตา
เพราะเรื่องของฐานะค่ะฟังเสียงคุณตาดูค่ะ
ก็มารายงานตัวตั้งแต่เมื่อคืน อืมแล้วปกติเขาอยู่ด้วยกันไหมฮะสองคน
แม่เขาบังคับให้ทิ้งมันได้กันมา
นานเป็นจะพอปีเราไปขอใบมั่นกันไปแล้ว
กัน แล้วก็นี่มันมีปัญหายังไงเขาบอก โอ้เราไม่รู้

นี่จน อืม เราไปเห็นคนใหม่ไปแล้วรวย จะให้ได้เอาคนใหม่ เนี่ยเราก็ไม่รู้เหตุต้นสาย
คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านผู้ก่อเหตุนะคะ
อยู่ห่างจากบ้านผู้ตายประมาณสิบกิโล
แต่พอไปถึงเนี่ยค่ะไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะคะ
ทีมข่าวก็เลยไปถามกับญาติที่อยู่ข้างบ้าน

หลานชายเป็นคนดีเป็นคนใจเย็น
ก็เห็นว่าคบหากับผู้ตายมาสองสามปีแล้ว
ไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินว่าเขาทั้งคู่ทะเลาะกันเลย
พอมารู้ว่าไปก่อเหตุแบบนี้เขาก็ตกใจกันมากนะคะ
ไม่มีใครคาดคิดว่าจะเกิดเหตุการณ์โหดเยี่ยมขนาดนี้
เพราะญาติญาติก็บอกเหมือนกันบอกว่าปกติ

ส่วนเรื่องของการขับรถก็พอรู้มาว่าขับรถได้บ้าง
แต่ไม่เคยขับเข้าเมืองไม่เคยขับออกถนนใหญ่

พอมาเกิดเรื่องแบบนี้ญาติญาติบอกว่าก็ตกใจและเห็นใจทั้งสองฝ่าย
แต่สุดท้ายก็ต้องชดใช้กรรมกับสิ่งที่ก่อไว้ค่ะ มันก็ไม่ผิดอะไรเหมือนกันนิสัยมันก็ดีอะไรมันก็ดีนะเนาะก็รู้สึกเสียใจเหมือนกันเพราะว่ามันไม่นึกไม่ฝัน
ว่ามันจะเป็นอย่างนั้นได้เนอะ ที่ผ่านมาเคยได้ยินเสียงเขาทะเลาะอะไรกันไหม เขาอยู่กันมานานยังคะที่บ้านหลังนี้ ไม่มี เขาอยู่กันมาก็ร่วมสองสามปีนี่แหละ ท่านผู้ชมครับเราได้คุยกับ

บอกว่าช่วงที่น้องคบหากับนายแม้ว

เป็นตามภาษาลิ้นกับฟันอะไรประมาณอย่างนี้
แต่ก็ไม่เคยเห็นมีการทำร้ายกันแบบ

แต่ถ้าถามว่าแบบหยอกล้อรุนแรงเนี่ยมีไหม

แม้วเนี่ยจับหัวของปอเนี่ยโขกกำแพงกระจกห้องอะไรอย่างนี้
ยังบอกโอ้โหล้ออะไรกันแรงแบบนี้

มันก็เกิดจากพ่อกับแม่ของน้องปอ
ไม่พอใจฝ่ายชายที่คือมั่นหมายกันไว้
ผู้ใหญ่สองฝ่ายก็เอาละตกลงนั่นแหละนะ
เห็นว่าเด็กเขารักกันแม้ว่าจะอายุยัง

แต่สุดท้ายแล้วในแม้วไม่ให้ผู้ใหญ่มาสู่ขอตามที่เคยรับปากไว้สักที
ไม่ใช่ว่าเรื่องฐานะไม่ดีแล้วอยากให้เลิกกัน
แต่เห็นว่าเอ้ามาคบกับลูกสาวลูกสาวก็ไปอยู่บ้านในแม้วตั้งนานแล้วไม่มาขอสักที
อันนี้พี่สาวเขาชี้แจงนะครับ
วันที่รู้ว่าน้องสาวหายตัวไปพี่สาวบอกว่าห่วงมาก
แต่ไม่คิดว่าจะเป็นการหายไปแบบเป็นจุดจบของน้องสาว
คือมีเพื่อนน้องสาวมาเล่าให้พี่ฟังนะฮะช่วงที่ยังหาตัวน้องปอไม่เจอนะ
บอกว่าเขาฝันถึงน้องปอที่หายตัวไป ค่ะ
แล้วเจอน้องปอในป่ายางสภาพเนื้อตัวเขียวช้ำ
ซึ่งไม่คิดว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับน้องสาวจริง
ไม่ได้กิดกันนะคะไม่ได้กิดกันเพราะว่าตอนช่วง
เป็นแฟนกันก็มาหาพ่อแม่ก็รู้ค่ะก็ไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะหรือไม่ทะเลาะหรือ

เพราะว่าจากที่เคยถามเคยหยอกล้อกันเนี่ยเขาหยอกกันแรงอะค่ะเล่นกันแรงแบบเล่นกันแรงหัวโขกตู้เสื้อผ้า
แตกอะไรแบบนั้นเขาเล่นกันแรงค่ะเล่นกันแรงตกเตียง ไอ้ พัดลมพังอย่างเงี้ยค่ะแล้วหนูไปบ้านหนูก็เลย แบบแซวถามว่า ทำไมแบบ กระจกแตกอะไรแบบนี้เขาก็บอกว่า เมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้เขาหยอกกันแรงแบบเนี้ยค่ะ เดี๋ยวไปดูภาพล่า
สุดเมื่อช่วง สิบเก้านาฬิกาที่ผ่านมานะครับที่บ้านของน้องปอนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะ ครอบครัวบอกทำใจไม่ได้ สุดท้ายลูกสาว เหลือเท่านี้เองคุณเขียนมาสอน ท่านผู้ชม เป็นกอง ค่ะ

นะครับ ก็ได้แต่บอกน้องปอว่าเออให้ไปดีนะไม่ต้องห่วงอะไร
นี่คุณพ่อนะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับใครจะไปคิดว่าวันนั้นเนี่ย
ที่ในแม้วแฟนนุ่มของลูกสาวมารับไปเนี่ย ยี่สิบเจ็ด อืม
ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ ค่ะ หายไปเลยฮะวันนี้
ได้กลับบ้านอีกทีก็คือ เหลือแต่กระดูกเท่านี้เอง
แม่ของน้องปอบอกว่าลูกสาวกับแฟนหนุ่มคบกันมานานสองสามปีนะครับ
คือปกติลูกสาวก็จะไปอยู่บ้านแฟนนุ่มนะหลังจากนั้นก็ย้ายไปทำงานในเมือง
เป็นห้างในเมืองพิศนุโลกได้สักเดือนหนึ่งแล้วเพื่อหาเงินช่วยเหลือครอบครัว
เนื่องจากลูกสาวก็ถือว่าเป็นสาวหลักของบ้าน น้องปอยังมีพี่น้องนะ
มีทั้งหมดเนี่ยสามคนน้องปอเป็นคนกลางนะครับอ่า
ซึ่งตัวแม่เองแม่ก็ไม่ค่อยรู้ปัญหาที่เกิดขึ้นว่าในแม้วกับน้องปอเนี่ยมีปัญหาอะไรกัน
ก็เห็นว่ารักกันดีนะครับแต่พักหลังไม่ค่อยได้เจอกันเท่านั้นนะครับ
เนื่องจากลูกสาวต้องไปทำงานในเมือง ส่วนตัวของนายแม้วเขายังเรียนหนังสืออยู่ ค่ะ
ยังเรียนมหกนะครับแม่บอกว่าไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
เพราะว่าเอาจริงแล้วเนี่ยในแม้วเองก็ไม่ได้ดูเหมือนเป็นคนใจร้อน
เท่าที่เคยคุยก็ไม่เห็นว่าเป็นคนใจร้อนอะไรแต่แม่บอกว่าแม่ติดใจอยู่อย่างหนึ่ง
ก็คือว่าคนก่อเหตุมีคนเดียวจริงหรืออืมนะฮะถึงขั้นแบบ
เอาจะทำร้ายน้องปอจนเสียชีวิตก็แล้วแต่แต่ในแม้วสามารถ ขนศพลูกสาวใส่รถกระบะ
แล้วเอาไปเผาทิ้งคนเดียวจริงหรือ นี่นะฮะ ยังไงแม่บอกว่าก็ขอให้คนผิดเนี่ย ค่ะ
ขอให้ได้รับกรรมตามที่ก่อเอาไว้นะครับถามว่าใจแม่แม่ก็ อโหสิกรรมได้
เพราะไม่อยากผูกเวรผูกกรรมกัน
วันนั้นเขาพูดกับแม่แม่หนูมาทำงานแล้วนะหนูทำงานหนูจะหา
ส่วนความคืบหน้าทางคดีนะครับผู้ต้องหาก็มามอบตัวนะฮะ
เบื้องต้นเนี่ยผู้ต้องหาสารภาพนะครับบอกว่าทำคนเดียว
ทำไปเพราะทะเลาะกันจากสาเหตุเรื่องที่จะขอถูกเลิกรา

ตอนนี้ตำรวจบอกว่าต้องขยายผลต่อนะครับ
ว่าจะมีใครร่วมทำผิดด้วยหรือไม่
แต่ตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลต้องรอการขยายผลก่อน

ตามรายงานคือเจ้าหน้าที่พาในแม้วไปชี้จุดที่เจอศพแล้วนะครับ
ส่วนเรื่องการทำแผนเนี่ยเนื่องจากยังเป็นเยาวชนนะฮะอายุสิบแปดปี

เนื่องจากเป็นเรื่องของเด็กและเยาวชนด้วย
ตอนนี้แจ้งข้อหากับในแม้วสองข้อหานะครับ

แล้วก็เรื่องของการซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย
ก็ต้องถูกดำเนินคดีกันไป โอ้ไม่น่าเชื่อนะ